ส่วนเรื่องของการดำเนินคดีกับพระธรรมชโยนะคะ ทางผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ก็บอกว่าตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาที่จะต้องนำมาตรา สี่สิบสี่ มาใช้ดำเนินคดีกับพระธรรมชโยค่ะ
ส่วนเรื่องที่ไม่ได้นำกำลังตำรวจเข้าไปบุกค้นวัดพระธรรมกายเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา
ก็เพราะว่าหลีกเลี่ยงที่จะเกิดเหตุความวุ่นวายนะคะ
พลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
กล่าวถึงการดำเนินการกับพระเทพยานมหามุนีหรือพระธรรมชโย
ผู้ต้องหาตามหมายจับในคดีฟอกเงินและรับของโจร
สหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจั่นจำกัด และคดีบุกรุกที่ดิน
สร้างสถานปฏิบัติธรรมในจังหวัดเลยและจังหวัดนครราชสีมา
โดยบอกว่าตำรวจยังไม่ได้ชะลอแผนการจับกุม
เพียงแต่ในเวลานี้ยังไม่ตัดสินใจเข้าตรวจค้นวัดพระธรรมกาย
เพราะว่าตำรวจต้องควบคุมสถานการณ์ไม่ให้เลวร้าย
หรือว่าบานปลายไปกว่าเดิม เพราะจะส่งผลเสียต่อประเทศชาติค่ะ
ส่วนการขออำนาจศาลออกหมายค้นวัดพระธรรมกายอีกครั้งหรือไม่นั้น
ยังอยู่ระหว่างการพิจารณาของฝ่ายที่เกี่ยวข้อง
ซึ่งขณะนี้ยังไม่มีความจำเป็นต้องใช้มาตรา สี่สิบสี่
มาดำเนินคดีกับพระธรรมชโย ส่วนนายองค์อาจธรรมนิธาโฆษกศิษยานุศิษย์ของวัดพระธรรมกาย
แม้จะไม่มารับทราบข้อกล่าวหา
แต่ตำรวจก็มีขั้นตอนตามกฎหมายอยู่แล้วนะคะ
จากข้อมูลคาดว่านายองค์อาจยังอยู่ภายในประเทศ
แต่จะอยู่กับพระธรรมชโยหรือไม่ยังอยู่ระหว่างการตรวจสอบค่ะ

ทั้งที่เป็นฝ่ายไปขออำนาจสารอนุมัติหมายค้น
ระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบหก ธันวาคมที่ผ่านมา
การรายงานชี้แจงก็เป็นไปตามข้อบังคับที่ประธานศาลฎีกา

รายงานผลการดำเนินงานภายใน สิบห้า วันหลังครบกำหนด
ก็ยังไม่อาจทราบได้เพราะขึ้นอยู่กับดุลพินิจของศาลนะคะ
ส่วนบรรยากาศโดยรอบวัดพระธรรมกายตลอดทั้งวัน
ยังคงมีศิษยานุศิษย์และประชาชนที่ศรัทธา
เดินทางมาร่วมสวดมนต์ทำบุญกันอย่างต่อเนื่อง
ส่วนเรื่องมาตรการรักษาความปลอดภัยก็ผ่อนคลายลงไปมากขึ้นค่ะ
ตำรวจมีการนำป้ายประกาศห้ามระบุข้อความ
เป็นของกลางในคดีอาญาที่ สองสอง
ห้ามใช้ห้ามเคลื่อนย้าย หรือกระทำการใดๆให้สูญหายเสียหาย
ถ้าหากฝ่าฝืนมีความผิดตามกฎหมาย
โดยนำมาติดไว้บริเวณประตูทางเข้าออกวัดพระธรรมกายเพิ่มเติม
ตั้งแต่ประตูที่ สี่ ประตูที่ ห้า และประตูที่ หก
ไล่ตั้งแต่ฝั่งคลองสามต่อเนื่องไปตามแนวกำแพงวัดด้วยค่ะ